หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีคุณติดตามชมข่าวเช้าไทยรัฐมาตั้งแต่ตีห้า
ก็เท่ากับว่า หนึ่ง ชั่วโมงเต็มแล้วนะครับในการรับชมนะครับคุณผู้ชมฮะ
ช่วงนี้เราก็ยังคงตามกันต่อนะคะคุณผู้ชม
มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อย
คือเรื่องของสะพานลอยเรื่องของทางม้าลาย
จริงมันก็เป็นเรื่องที่พูดคุยกันมานานพอสมควร

ส่วนบางคนที่เขาบอกว่าอ้าวทำไมเราถึงไม่ให้ใช้ทางม้าลายล่ะ
เพราะว่าสะพานลอยเนี่ยมันเหมือนกับ
มันทำให้กลุ่มคนที่เขาไม่สามารถที่จะขึ้นสะพานลอย
ข้ามบันไดได้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพนี่แหละ
เขาต้องมาทำผิดกฎหมายโดยการข้ามถนนหรือเปล่า

แล้วเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นผู้หญิงคุณยายอายุเยอะแล้ว
กว่าปีแล้วไม่ได้ข้ามสะพานลอยนะ
ข้ามถนนแต่สุดท้ายถูกรถชนจนเสียชีวิต
คือคุณยายขึ้นสะพานลอยไม่ไหวนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่หน้าปากซอยชุมชนพระสิทธิ์ที่ตำบลคูคต
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเจอรถกระบะที่จอดอยู่เลนขวาสุด
แล้วไฟด้านซ้ายแตกฝากระโปรงก็ยุบ
ห่างออกไปสิบเมตรก็เจอผู้เสียชีวิตนอนคว่ำอยู่กลางถนน
ก็คือผู้เสียชีวิตใส่เสื้อคอกลมลายดอกแขนสั้น

ทราบชื่อก็คือนางสาวทองสุขแก้วภูลศรีอายุ แปดสิบสี่ ปี เป็นชาวปทุมธานีค่ะ
แล้วก็คุณยายนอนเสียชีวิตอยู่ห่างจากสะพานลอยประมาณห้าเมตร
จากการสอบถามนายวัชรพงศ์ศรีแก้วอ่อนคนที่ขับรถกระบะ
ก็ให้การนะคะว่าได้ขับรถกระบะออกมาจากคลองสองลำลูกกาจะไปที่คลองสาม
แต่ทีนี้พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุไม่เห็นจริงว่าคุณยายเดินข้ามถนน
เพราะว่ามาทางเลนขวาสุด แล้วก็เห็นว่ารถเลนกลางเนี่ยหักหลบไปทางซ้าย
ซึ่งลูกชายผู้เสียชีวิตที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนพระสิทธิ์
ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าแม่เดินทางมาจากบางบัวทอง
แล้วแม่ตอนที่เดินทางมาเนี่ยนะเป็นลมหมดสติไปแล้วครั้งหนึ่งนะ
ลูกก็บอกให้แม่พักก่อนพักกับลูกก่อน
แต่ช่วงบ่ายเมื่อวานแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปหา หาคุณน้า
ก็คือน้องสาวแม่ที่บางบัวทองก็เลยเดินออกมาขึ้นรถโดยสาร
ลูกเขาก็คาดว่าแม่อาจจะเดินขึ้นสะพานลอยไม่ไหว
เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็เลยข้ามถนนสุดท้าย

ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ขับขี่

แล้วก็จะมีการเรียกทั้งสองฝ่ายก็คือลูกชายของผู้ตาย
กับผู้ที่ขับรถกระบะมาตกลงกันอีกครั้งหนึ่ง

ก็มอบให้กับทางมูลนิธิร่วมกับตันยูส่งไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่ง

เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อค่ะ